มาดูอีกหนึ่งตำนานตำนานพศ นะพศไพรวันพศสมปองเนี่ยตอนนี้เหลือแค่หนึ่งพศ
และท่าทางจะไม่มีพอสอกันแล้วนะฮะเพราะว่าพระมหาสมปองตลปุโต พระชื่อดังจากวัดสร้อยทองในกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
คือเมื่อวานนี้ พระมหาสมปองให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐนิวโชว์ ค่ะ
บอกว่าเดิมเนี่ยบอกว่าจะศึกในช่วงมกราคม แต่ตอนนี้เร็วขึ้น สองสามมกรา
เปลี่ยนเป็นยี่สิบเก้าธันวาคมนี้แล้ว แล้ววันนี้ครับพระมหาสมปองเดินทางไปที่วัดสวนแก้วนะครับ อ๋อเหรอคะ

หลังจากนั้นจะไปทำอะไรต่อ เดี๋ยวเล่าให้ฟังฮะ ค่ะ
ได้มากราบลาหลวงพ่อแล้วก็เป็นการปวารณาด้วย
เหมือนเมื่อกี้ยมแม่ตุ๋ยบอกถ้าศึกแล้วต้องมานะ
งั้นมาทุกอาทิตย์ได้ไหม มาทำจิตอาสา
มาทำจิตอาสาภาวนาหลวงพ่อไว้ว่าเผื่อมีอะไรให้ช่วยช่วยได้
เพจเราก็เกือบสองล้านอยู่นะถึงน้องก็จะสามล้านสามแล้ว
มันมันน่าจะพอดีด้วยนะเป็นเนรสิบเป็นพระยี่สิบมันอาจจะลงตัว
สวยแล้วเงี้ยสามสิบ สามสองมันอาจจะดูไม่สวย ก็เลย
นั้นแล้วก็โยมแม่ อันนี้ไม่เรียนแบบใครแล้วนะโยมแม่ก็ป่วยด้วย อย่าไปดูแลแม่ อย่าไปกอดแม่ ใกล้ชิดกับแม่
เรื่องวัดอัตมาไม่เท่าไหร่อัตมาตรงเลยอัตมาไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่

เหมือนจีวรหลวงพ่อใช่ไหมเปื้อนโคลน เราทำงานนอกวัดเป็นหลักเอา ถ้าสำหรับอาตมาเอาจิ้งจกขึ้นมาเป็นอาตมาจะไม่ว่าเลยแล้วแต่ไม่มีปัญหาเลยเพราะอาตมาทำงานนอกวัดเป็นหลักอยู่แล้วแล้วก็
ไม่ได้มีปัญหากับใครในวัดเลยฮะนิ้วมันไม่เท่ากันนะหลวงพ่อนะความยุติธรรมร้อยเปอร์เซ็นต์ในโลกมันไม่มีหรอกฮะ
ฉะนั้นเราอย่าไปหวังว่ายุติธรรมร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้มันมันไม่มีหรอก
เราเข้าใจแม่ปองน้ำพริกครับหลวงพ่อแม่ปองปลาร้าที่พูดในสั่งทำแล้วนะ
สงสัยคุณโย่งกับอะไรอะ
ถึงขั้นเจ๊ง ถึงขั้นเจ๊ง ขายได้ขายด้วยกัน สมรัก สมรักกับปลาร้า
เราจะเป็นพิมพ์ริปองต้องมีคนพูดว่าแม่น่าจะศึกตั้งนานแล้วถ้าจะทำขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
ยังยังช่วยรักษาพุทธศาสนาเหมือนที่สมเด็จช่วงท่านบอกว่า รักกันนะ สามัคคีกันนะ รักษาพระพุทธศาสนาไว้นะ
อ่านี่แหละครับท่านผู้ชมครับ พระมหาสมปองยืนยันชัดเจนอีกครั้งนะครับ
เคยบอกว่าจะศึกสองพฤศจิกายนปีหกหก
อ่าก็ลดลงมาเป็นช่วงสองหรือสามมกราคมปีหน้า แต่ยืนยันกับไทยรัฐทีวีขอเปลี่ยนใหม่
บอกตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วเป็นยี่สิบเก้าธันวาคม
พระมหาสมปองบอกว่าที่ศึกเนี่ยคือต้องการออกมาดูแลโยมแม่นะฮะ
ไม่เกี่ยวกับประเด็นเรื่องของความไม่เป็นธรรมในวงการสงฆ์อะไรยังไงพวกนี้
อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับอาจจะคนละเหตุผลกับพระมหาภัยวันก่อนหน้านี้
แต่พระมหาภัยวันในอดีตก็เคยต้องบอกว่าต้องการออกไปดูแลโยมแม่
อ่าก็เป็นเหตุผลเดียวกันก็มีอยู่นะครับ
การลาศิกขาเนี่ยจะจัดขึ้นที่วัดสะเกดราชวรมหาวิหารหรือว่าภูเขาทองนะครับ
วัดภูเขาทองที่ในกรุงเทพเวลาเก้านาฬิกาเก้านาทียี่สิบเก้าธันวาคม
แต่อาจจะเป็นช่วงสิบสามนาฬิกาเก้านาทีก็ได้ ค่ะ
อาจจะเป็นอีกวัดหนึ่งก็ได้พระมหาสมปองบอกว่าเดี๋ยวรอการยืนยันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ขณะเดียวกันสิ่งแรกที่จะทำเนี่ยศึก ยี่สิบเก้า ธันวาคม สามสิบ ธันวาคม
นะศึกวันพุธยี่สิบเก้าธันวาคม พฤหัสบดีที่สามสิบธันวาคม
บอกจะไปดูหนังเลย นี่แล้วจะกินหมูกระทะในช่วงเย็น
จากนั้นชีวิตเนี่ยจะเดินหน้าห้าธุรกิจตามหน้าจอนี้เลยครับทุกผู้ชมครับ
จะใช้ชื่อแบรนด์แม่ปองเท่านั้นเลยค่ะอ่าพระมหาสมปองนะฮะ
แต่ก็จะเป็นแบรนด์แม่ปองนี่แม่ปองมิวสิก มีเทรนนิ่งด้วย
จะทำแบบนี้ด้วยและจะเน้นให้ความรู้สอนหนังสือ
จัดรายการโทรทัศน์ปวรณาตัวรับใช้พระพยอม
รับใช้งานของวัดสวนแก้วด้วย ทุกธุรกิจ พระมหาสมปองบอกว่า
หลังจากศึกแล้วจะไปทำเนี่ย รายได้ สิบเปอร์เซ็นต์จะหักมอบให้กับมูลนิธิแล้วก็โรงเรียนต่างๆ
นี่นะฮะ ทีเนี้ยมันมีประเด็นสำคัญคือพระมหาสมปองวันนี้ที่ให้สัมภาษณ์บอกว่า ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่คงจะเข้าไปทำงานด้านนี้คืองานด้านการเมือง
อย่างพระมหาภัยวันเนี่ยตอนที่จะศึกเนี่ยบอกเลยว่าไม่ยุ่งการเมืองยังไม่ได้อยากเล่นการเมือง
ยังไม่ได้สนใจการเมืองแบบไปเล่นการเมืองเป็นนักการเมือง
แต่พระมหาสมปองบอกว่าพอศึกไปเนี่ยจะทำงานด้านการเมือง
ตอนนี้ที่สนใจคือ พักเพื่อไทยนะมีการติดต่อทาบทางให้ทาบทามให้ไปเป็นโฆษกพรรค
โดยได้คุยเอาไว้กับคุณวันอยู่บำรุงสสกมพักเพื่อไทย
แต่ทีนี้พระมหาสมปองบอกว่า อาตมาเองก็มีเงื่อนไขยื่นข้อเสนอไปสามข้อ

ถ้าหากอยากจะให้ไปเป็นโคศกภักดิ์เพื่อไทยเนี่ยคือหนึ่งต้องใช้หนี้ให้อาตมา

นี่ตอนที่เป็นพระสิบล้านเลยเหรอคะ?
หลายคนได้ยินก็ตกใจบอกเอ๊ะท่านไปเป็นหนี้ตอนไหนอะไรยังไง
สองต้องมีขวัญถุงให้นะและสามต้องมีเงินเดือนประจำตำแหน่งให้ด้วย
นี่ฮะแต่ถ้าพักเพื่อไทยไม่ได้ตอบรับข้อเสนอตรงนี้
หรือว่าไม่ได้ร่วมงานกันเนี่ย พระมหาสมปองบอกว่า
อาตมาก็อาจจะโทรหาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะ

บอกว่ามีเบอร์ของคุณศิราเจนจาคะสสพลังประชารัฐอยู่

แต่ว่าผู้บริหารคุยเบื้องต้นที่คุณบันบอกนะครับ

แต่ดามบอกดามเป็นคนชอบเปิดเผยพูดไปเถอะ
แต่ว่ามีเบอร์คุณศิระเจนจาคะอยู่ฮะ

ก็ถ้าเพื่อไทยไม่ขยับก็ไปอีกซีกหนึ่งเลยนะฮะ
อย่างที่ว่านะเงื่อนไขเรามันก็แรงอยู่

เขาบอกคนฉลาดที่ไม่ยุ่งการเมือง
จะถูกลงโทษด้วยการที่ถูกคนโง่กว่าปกครอง

ไม่อยากยุ่งการเมืองทุกอย่างมันการเมืองหมดฮะ
ถนนไฟฟ้าปรับปลาความเป็นอยู่ของคุณ
คือเราก็สอบถามเหมือนกันว่าเอ๊ะหลวงพ่อ
หนี้สิบล้านเนี่ยช่วงที่บวชเนี่ยโอ้โหหนี้อะไรกันเยอะแยะเลยอะ ค่ะ
คือในความรู้สึกของเราเป็นพระความจริงแล้วไม่น่าจะมีหนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ไปทำธุรกิจไม่ได้ทำกิจการอะไร
พระมหาสมปองบอกว่าก็ช่วงที่ไปช่วยโรงเรียน
ช่วยเด็กช่วยเหลือต่างนานาเนี่ย
บางทีมันก็ต้องไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น
บางทีไม่พอก็หยิบยืมก่อน ไปสร้างโรงเรียนไปทำอะไรอย่างต่างนั้นนะอะไรประมาณอย่างนี้นะฮะ

ทีนี้ถ้าเรื่องการเมืองที่บอกว่าติดต่อกับพักเพื่อไทยเอาไว้ยื่นข้อเสนอไว้สามข้อ
หลังจากศึกไปเนี่ยจะไปเป็นโฆษกภักดิ์เพื่อไทย
นายแพทย์ชนละนานศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทยบอกกับเรานะครับ
บอกว่ายินดีรับพระมหาสมปองมาร่วมงานการเมืองกับพักเพื่อไทย
คุณวันอยู่บำรุงสอสอของพักมาคุยเอาไว้ตั้งแต่สองสามวันก่อนแล้ว
เรื่องตำแหน่งเรื่องเงื่อนไขอะไรพวกนี้รับทราบหมดแล้ว
แต่ทางพักก็ต้องไปพิจารณาไม่ให้เข้าข่ายเรื่องอามิตสินจ้าง
หรือว่าผิดกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องของพรบพักการเมือง
ไม่อย่างนั้นเนี่ยถึงขั้นยุบพักกันเลยทีเดียว

ค่ะ คือพรรคเพื่อไทยเราเองเนี่ยเรายินดีนะครับที่จะรับทุกคน ทุกคนนะครับ
เอาหลักการก่อนนะ ยินดีรับทุกคนที่มีความประสงค์และมีอุดมการณ์
มีแนวทางการทำงานที่ไปในทางทิศทางเดียวกันนะครับ

สองเรื่องแรกเนี่ยมันมันถ้าตีความตามกฎหมายพรรคการเมืองเนี่ยมันลัก
เข้าลักษณะต้องห้ามอย่างชัดเจน นะครับ ในการเป็นสมาชิกพรรคการเมืองนะ ค่ะค่ะ
หมายความว่าถ้าพรรคเพื่อไทยจะรับเนี่ยต้องไม่มีเงื่อนไขที่ผิดกฎหมายนะครับ
ต้องไม่มีเงื่อนไขที่ผิดกฎหมายนะ ไม่ผิดข้อบังคับนะครับ ค่ะ

นี่ฮะแม่ ไม่รู้ว่า หัวหน้าพักเพื่อไทยจะไปเห็นคุณศรีสุวรรณจันยาโพสต์เอาไว้หรือเปล่า

โพสต์เอาไว้พี่ศรีโพสต์บอกถ้าพักไหนรับพศเข้าพักด้วยเงื่อนไขสิบล้านเตรียมตัวถูกยุบพักได้เลย
อันนี้คุณศรีสุวรรณเขาโพสต์เอาไว้ล่าสุด
ว่าแกไปโยงกับเรื่องของพรบพักการเมืองที่อาจจะเป็นอามิตสินจ้างต่างใช่ไหมคะ

ทีนี้สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคุยกับพรรคเพื่อไทยไม่ลงตัว
ไม่ได้ทำงานการเมืองไม่ได้เป็นโฆษกภักดิ์เพื่อไทย

มหาสมปองบอกว่าติดต่อคุณศิระเอาไว้มีเบอร์อยู่

พลังประชารัฐคนละคั่วเลยนะฮะ

นี่คุณศิราเจนจาคะสสพลังประชารัฐบอกกับเราว่า
เรื่องที่พระมหาสมปองพูดมาเนี่ย

เพราะว่ารู้จักกันมาสิบห้าปีแล้ว
พระมหาสมปองเป็นพระที่มีความรู้ความสามารถ

ผมนี่พร้อมจะประสานงานให้ผู้ใหญ่ในพรรคพลังประชารัฐ
รับพระมหาสมปองมาทำงานเลยนะ

ศึกมาเมื่อไหร่เนี่ยถ้าพักเพื่อไทยไม่รับเนี่ย

โดยให้เวลาพักเพื่อไทยสองวัน
ถ้าไม่คืบหน้าเรื่องการพูดคุยกับพระมหาสมปองหลังจากศึกเนี่ย
ผมจะยกขันหมากไปสู่ขอทันที

คุณศิระบอกให้เวลาพักเพื่อไทยสองวัน

อาทิตย์ที่สิบเก้าธันวาคมนี้ คุยกัน วันอาทิตย์นี้
เพราะฉะนั้นสองวันนี้ถ้าทางเพื่อไทยไม่คืบหน้า
อาทิตย์นี้อย่าว่าศิระนะ นี่ประมาณอย่างนั้นนะฮะ ค่ะ
แล้วที่สำคัญคุณศิระบอกว่าไม่ติดขัดเรื่องสามข้อเสนอด้วยนะ
นี่ถึงขั้นวันนี้เนี่ยจังหวะไปวัดโสธรพอดี
พอทราบข่าวว่าพระมหาสมปองบอกว่าอย่างนี้เนี่ย
คุณศิราบอกผมนี่บนกับหลวงพ่อโสธรเลย
บนด้วยไข่ต้มหนึ่งพันฟอง
ขอให้ท่านช่วยดนจิตดนใจพระมหาสมปอง
ตัดสินใจมาร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐ
แสดงว่าอยากได้ตัวพระมหาสมปองมากนะคะเนี่ย

ถ้าวันอาทิตย์เข้าเพื่อไทยดิวไม่จบนะครับ
เดี๋ยวจะยก ขันหมากไปไปที่วัด สร้อยทอง นะครับ แป๊บนึงนะคะอาจารย์ค่ะ แป๊บนึงนะคะอาจารย์ ต่อ

ให้สินสอดหรืออะไรมากเนี่ย

คิดว่ายังไงก็น่าจะยอมตกลง
อ้าวเดี๋ยวรอดูกันอีกทีก็แล้วกัน

เดี๋ยวรอดูวันอาทิตย์นี้นะคะน่าจะมีความชัดเจนมากขึ้นนะคะ